มาเอาเรื่องราวของน้องเวียมาขโมยซีนจากคุณผู้ชมหน่อย
เด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบแต่โอ้โหเป็นเด็กกระตันยูมากเลยฮะ
ช่วยยายขายผักไม่อายใครไม่อายเพื่อนอยากจะช่วยยายนะครับ
ดังนั้นอยากให้คุณผู้ชมรักน้องเวียให้มาก

ติดตามได้จากไทยรัฐช่วยด้วยครับ
ไทยรัฐช่วยด้วย
เก็บผักทำกับข้าวล้างจาน
ออกไปตระเวนขายของกับยายน้องเวียทำหมด
ขอแค่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระยายกับแม่
ที่ต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงเจ็ดชีวิตในครอบครัว
น้องเวียหรือเด็กชายปิ่นเทพแปลกกลางอายุสิบเอ็ดปี
น้องเวียมีน้องชายหนึ่งคนอายุเก้าขวบ
สองพี่น้องต้องอาศัยอยู่กับยายและแม่
ส่วนพ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่น้องเวียยังเล็ก
ด้วยเห็นยายและแม่ทำงานอย่างหนัก
รับจ้างทุกอย่างเพื่อหาเงินมาหล่อเลี้ยงเจ็ดชีวิต
ที่มีทั้งตายายและน้องอีกสามคน
น้องเวียมักอาสาช่วยงานบ้านทุกอย่าง
เช้าออกไปเก็บผักที่มีตามธรรมชาติเตรียมเอาไปขาย
บางวันได้ยอดมะระบางวันได้ผักบุ้ง
บางวันได้ผักหวานแตกต่างกันไป
ช่วงนี้ลูกว่ากำลังออกผล
น้องเวียก็เก็บมาขายด้วยเช่นกัน
เตรียมของเสร็จก็ได้เวลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เต็มไปด้วยอาหาร
ผักและผลไม้ออกตระเวนขายในหมู่บ้านกับยาย
น้องเวียช่วยยายขายของแบบนี้แทบทุกวัน

ไม่ได้ไปเล่นสนุกกับเพื่อนวัยเดียวกัน
อายเพื่อนไหมที่เพื่อนคนอื่นเขาได้ไปเล่น

มันเพื่อนดีกว่า

อืม วันหนึ่งเนี่ยขายของตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
แล้วนี่ก็ค่ำแล้วนี่ก็ขายก็ตลาด มากพูด

น้องเวียจะทำหน้าที่เตรียมของใส่ถุงให้กับลูกค้า
บรรดาชาวบ้านที่เป็นลูกค้าของน้องเวีย
ชื่นชมว่าน้องเวียเป็นเด็กขยันและกระตันอยู่

ช่วยพ่อแม่ช่วยแม่ทำมาหากินช่วยตายายทำมาหากิน
เป็นเด็กที่ขยันนะครับ

ก็เห็นบ่อยครับหลังจากที่ผมมาอยู่บ้านก็เห็นอยู่บ่อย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

รวมถึงอุปกรณ์การเรียนต่างๆ
หากผู้ใจบุญทั้งหลายอยากช่วยเหลือสนับสนุนน้องเวีย
โทรไปสอบถามความต้องการ
และช่องทางการช่วยเหลือได้ที่คุณยายของน้องเลยค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ
โอ้โหเด็กดีแบบนี้น่าช่วยเหลือจริงนะฮะ

ส่งมาได้ในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วย